พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวดิฉันก็มีแหล่งท่องเที่ยวหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่แค่ได้ไปเที่ยวทำให้สนุกผ่อนคลายเท่านั้น
แต่คุณยังจะได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามฉบับของชาวชุมชนด้วย
ไปกันที่เชียงรายค่ะนั่นก็คือที่เฮือนหอมฮักนั่นเองเจ้า

เฮือนฮอมฮักเจ้า อะไรหักครับ เฮือนฮอมฮัก เฮือนฮอมฮักหรือบ้านรวมรัก
ถ้าเป็นภาษาไทยกลางก็คือบ้านรวมรัก แต่ถ้าเป็นภาษาเหนือคือ อืม เฮือนหอมฮัก
ตอนยอนจริง ไม่สำเนียงคุณออกอีสานค่ะ เพื่อนห้อมหักจะไข่กันนิดนึง
อีสานก็พ่อแม่พี่น้องเดียวกันนั่นแหละนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครไปที่ตำบลหล่ายงาว
อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะแล้วก็ไปที่ศูนย์เรียนรู้เฮือนหอมฮักเนี่ย
ก็จะได้ไปพบกับชาวบ้านที่เขาได้รวมกลุ่มกันมาสร้างสรรค์สิ่ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์ต่าง
รวมไปถึงการเรียนรู้มากมายที่น่าสนใจนะคะ
โดยผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
แล้วก็ชุมชนชาวบ้านทั้งหลายทั้งปวง
รวมไปถึงโรงเรียนและชาวบ้านเขาก็ร่วมกันเปิดศูนย์นี้ขึ้นมานะคะ
เพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้กับชุมชนได้มีจุดเด่นในการมาท่องเที่ยว
แล้วก็ถือว่ากลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสประสบการณ์
เรื่องของวิถีชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงการผลิตสินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย
ตอนนี้ก็เลยเป็นที่สนอกสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
และที่เห็นอยู่นี้ก็คือการทำภาชนะด้วยใบไม้ค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนะเขาทำกันอย่างนี้เหรอคุณชิสา
ถูกต้องแล้วก็เป็นเครื่องประดิษฐ์นวัตกรรมที่ทำได้ไม่ยากเลยจริง
เอาเตาอ้างโล่มานี่แหละใช้เตาถ่านธรรมดานี่แหละ
แล้วตัวโค้งนี่คือกระทะเอามาตัดก้นใช่ไหม
แล้วก็ทำเป็นเหมือนลักษณะเอามาดามให้มันเป็นการทำถ้วย
จริงดิฉันเคยไปเรียนรู้มาจากพระอาจารย์ที่จังหวัดสระบุรีมาเหมือนกัน
ซึ่งนี่ก็เป็นแนวคิดลักษณะเดียวกันนะคะ
จากครูบานุ่มหรือพระครูบาน้อยสุพนัทนาคเสโน
เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมดอยสันกู่พระธาตุสิบสองราศี
ท่านก็มาสอนวิธีการทำถ้วยชามเพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ไม่แค่นั้นนะคุณผู้ชมมีวิธีการนวด
การนำพืชสมุนไพรมาใช้ในการถอนพิษ
แล้วก็การสาธิตการคลายเส้นการตอกเส้นจากผู้เชี่ยวชาญด้วย
งานนี้ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยสนอกสนใจเป็นอย่างมาก
เพราะนี่คือภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะไม่เหมือนที่ใดอย่างแน่นอนเลยนะคะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมคะมีการทอผ้าแบบโบราณกว่าร้อยปี
เผยแพร่แล้วก็มาฝึกสอนให้คนรุ่นใหม่รวมถึงนักท่องเที่ยวให้ได้เรียนรู้กันอีกด้วย
นี่ไงโอ้ฝรั่งชอบฝรั่งไลค์
ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยถือว่าสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลยทีเดียว
แต่ใครที่สนใจเรื่องของการทำอาหาร
เขาก็มีสอนวิธีการทำอาหารพื้นถิ่นแบบง่ายด้วย

เรียกได้ว่าแค่เห็นแล้วเนี่ยคันไม้คันมืออยากจะลองทำดูด้วย

อันนี้ก็คล้ายข้าวเกลียบปากหม้อนะ

นี่ขนมครกไข่นกกระทา
โอ้ทานกันได้สะดวกง่ายดายอร่อยอร็ดกันไปนะคะคุณผู้ชม

เรียกได้เลยว่าใครที่มาเยือนเฮือนฮอมฮักแห่งนี้
ได้แต่สิ่งดีกลับไปอย่างแน่นอน
ใครสนใจนะคะอยากจะไปท่องเที่ยวกันเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัว
ติดต่อจองวันเวลาไปเที่ยวชมได้เลยค่ะ
ที่เบอร์ของผู้นำชุมชนบ้านหลายงาว
หมายเลขโทรศัพท์สองเบอร์ขึ้นให้แล้วนะคะ
หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า สาม ค่ะซึ่งก็เป็นเบอร์ของผู้นำชุมชนด้วย
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ของพระครูบาน้อยนั่นเองนะคะ
โทรไปสอบถามกันก่อนนะครับเผื่อว่าจะจัดเป็นคณะทัวร์
คือบอกเลยงานแบบนี้ที่เที่ยวแบบนี้ไปคนเดียวไม่สนุก
ควรจะไปเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะคะ
แล้วก็ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนกันด้วยนะ